เมื่อวานนี้นะคะก็ไปเปิดมูลนิธิเก้าคนละเก้า

จะชวนวิ่งนะคะทั้งห้าภาคกันเลยทีเดียวค่ะ
โดยจะเริ่มต้นออกสตาร์ทมิถุนายนนี้

แล้วพี่ตูนลุคใหม่ตัดผมสั้นเนี่ยหล่อเหลา

มิถุนายนมิถุนายนใช่
ในปีนี้ในปี หกสอง และ หกสาม ต่อไปเนี่ย
เราคิดว่าเราจะลงไปชวนคนออกมาวิ่ง ทุกภาคเลย

พี่ตูนจะวิ่งแค่สิบกิโลแล้วก็จะส่งต่อไม้ผลัดให้กับ
คนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ต่อไป
ให้มันเกิดภาพของทุกคนที่ใส่ใจดูแลตัวเอง

ภาพฝันของผม สุดท้ายเลยเป็นภาพความฝันนะฮะ
ก็คือเห็นคนไทยทุกคนสุขภาพดี
แล้วพอทุกคนมีสุขภาพที่ดี
ทุกคนมีความสุข
ก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบได้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเมาส์เจอคุณก้อยรัชวินถามหน่อยเถอะนะคะตอนที่ไปวิ่งที่โตเกียวที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าพี่ตูนเนี่ยซุ่มนะคะ ซื้อแหวนจะมาเซอร์ไพรส์ขอแต่ง เจอก้อยรัชวินเจ้าตัวบอกว่ายังนะคะ โอ้โห จะเป็นยังไงไปฟังคุณก้อยเปิดใจกันเลยค่ะ ค่ะไม่ทราบเลยค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ คือพี่ตูนเนี่ยเป็นคนที่ถ้า
ถ้าเกิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะ เขาเขาเซอร์ไพรส์ไม่เก่งอะ
คือเขาจะต้องหลุดออกมาเองในที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว

คือคือเหมือนแบบเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไร
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะจะบอกเราเองอะ ค่ะก็รอลุ้นกันต่อไปนะคู่นี้ไงก็ได้แต่งแหละนะคะ เพราะว่าโอ้โหคบกันมายาวนานแล้วก็